เพราะว่ายังมีเวลาสมัครถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้
ขณะที่แกนนำพรรคพลังประชารัฐเชื่อมั่นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะตอบรับการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของพรรค
ติดตามจากรายงานครับ ขณะนี้ทั้งสองท่านยังรวมทั้งหัวหน้าผมด้วยก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะครับนะฮะก็ทั้งสามท่านก็อยู่ระหว่างการที่รอกันหมดนะครับ
มั่นใจแต่พรรคก็เผื่อใจ นี่ความเห็นผมนะ ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าผม ผม เอ่อ ไม่รู้มีความเชื่อมั่นในส่วนของผมนะ
แล้วก็มีความความหวังมีความหวัง
นำพักพลังประชารัฐต่างมีความหวังและมั่นใจ

ที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีของพัก
เพราะกรอบเวลา แปด กุมภาพันธ์ยังรอได้
ขณะที่ความคืบหน้าการจัดทำบัญชี
สสแบบบัญชีรายชื่อของพัก
ได้ข้อสรุปส่งผู้สมัครจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรายชื่อ
โดยทั้งหมดจะถูกนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
ก่อนนำรายชื่อไปเสนอต่อกรกต.

โดยยืนยันว่า ห้า ลำดับแรก
ถือเป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทอย่างมากในพัก
แม้ไม่มีชื่อในสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย
นายชัดชาติสิทธิพันธ์ยังยืนยันหนักแน่นเดินหน้าต่อ
ในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค

ส่วนที่บอกว่าจะลงสนามเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนั้น

หลังถูกถามจุดยืนทางการเมือง
หากพักเพื่อไทยพ่ายแพ้การเลือกตั้ง
แต่นั่นเป็นเรื่องของอนาคตไม่เกี่ยวกับปัจจุบัน
ยืนยันทุกอย่างยังเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
บรรยากาศการรับสมัครสอสอกอทมวันที่สาม
หลายภาคการเมืองเดินทางมายื่นใบสมัครตั้งแต่ช่วงเช้า
พักพลังสังคมพักไทยรักธรรมพักทางเลือกใหม่
พรรคพลังประชาชนไทยและพรรคประชาธิปไตยใหม่
ยื่นสมัครทั้งสามสิบเขต
เช่นเดียวกับพักเศรษฐกิจใหม่แม่ทัพหลวง
อย่างนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพัก
นำผู้สมัคร สามสิบ เขตของพรรคมาสมัครด้วยตัวเอง
พร้อมระบุในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ผู้สมัครของพักมีช่องทางสื่อสารกับประชาชน

ขณะที่จำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
แม้จะยังไม่เปิดเผยแต่ยืนยันมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
อยู่ลำดับที่หนึ่งในบัญชีรายชื่อ

เป็นนายกรัฐมนตรีของพักเพียงคนเดียว
โดยเตรียมยื่นสมัครที่สำนักงานกรกตเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
นำทีมผู้สมัครสอสอเดินตลาดลูกแก่
ตำบลดอกขมิ้นอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ชาวบ้านให้การต้อนรับอบอุ่น
ถ่ายรูปบ้างสวมกอดตามภาษาคนรักกัน
แถมยังได้กล้วยน้ำว้าสองหวีพร้อมคำอวยพร
ขอให้ทำงานอย่างกล้วยนะคะ
พร้อมชมนายอภิษฎว่าผอมลงและดูเด็กกว่าเดิม

บรรยากาศการรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
บัญชีนายกรัฐมนตรีของแต่ละพักการเมือง
สำนักงานกรกตก็ไม่ธรรมดา
บางพักส่งรายชื่อสอสอร่วมร้อย
ขณะที่บางพักอย่างอนาคตใหม่ส่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รายชื่อ
เอกสารที่ขนมาจึงนับได้ถึงสามกล่อง
แต่แค่กล่องคงไม่พอสำหรับพักภูมิใจไทย
ที่ส่งเต็มแม็กซ์หนึ่งร้อยห้าสิบรายชื่อ
ภาพที่เห็นจึงเป็นแบบนี้
นี่ก็ลงทุนรอรถเมย์เองเลยทีเดียว

พลตำรวจเอกยงยุทธ์เทพจำนง
ลงพื้นที่อนุสวรีประชาธิปไตย
พบปะประชาชนและแนะนำนโยบายของพัก

ไปพูดคุยกับประชาชนที่ใช้รถโดยสารประจำทาง

ต้องมานั่งรอรถอยู่เป็นเวลานานด้วย

แต่งกายเต็มยศผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขต
จังหวัดเชียงรายพรรคประชากรไทย สี่ คน
แต่งกายเป็นเทวดาสวมชะดาสีเหลืองอร่าม
นำเอกสารมาสมัครที่หอประชุม
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย
เพื่อลงเลือกตั้งชิงตำแหน่งสอสอ

และเป็นที่สนใจจากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก
นายสารวุฒิจำนงทรัพย์บอกว่า
เทวดาเป็นผู้พิทักษ์ความดี
และปกป้องผู้คนในโลกมนุษย์
การแต่งกายเป็นเทวดามาสมัคร
ก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความดีงาม

และแก้ปัญหาต่างให้กับประเทศชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน